นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ชนบุรีค่ะ
สามีพาภรรยาไปกินข้าวในร้าน
จังหวะที่สามีลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยนะคะ
ภรรยาก็เรียกพนักงานเสิร์ฟมาคุย

จังหวะที่สามีออกมาจากห้องน้ำ
ก็ปรีไปทำร้ายพนักงานเสิร์ฟที่เป็นสาวหล่อเลยนะคะ

คลิปนี้เจ้าของร้านอาหารในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

เพื่อขอความช่วยเหลือให้ตามหาผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อลายสีฟ้าขาว
ชื่อว่านายอนุสรหรือในแชมป์
คือเขาโพสต์เอาไว้เลยว่าถ้าใครเจอจะมีรางวัลนำจับให้ค่ะ
ในคลิปจะเห็นนะคะว่าผู้ก่อเหตุเดินปรีเข้ามาชกหน้าพนักงานสาวที่เป็นสาวหล่อ
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะ
คนในร้านเห็นก็ไปช่วยผลักออก
มันก็ชุลมุนกันอยู่ในร้านนะคะ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุกับภรรยาก็พากันออกจากร้านไป
ทีมข่าวก็เลยไปที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุค่ะ

ก็ไปเจอกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปเมื่อสักครู่
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณชุติมาสวัสดี
คุณผู้ชมคะคือในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่า
ช่วงห้าทุ่มภาพนี้นะคะ
ผู้ก่อเหตุกับภรรยานั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนของร้าน
สักพักสามีเนี่ยลุกไปเข้าห้องน้ำค่ะ
พอสามีลุกไปเข้าห้องน้ำภรรยาอยู่คนเดียว
ก็กวักมือเรียกพนักงานเสิร์ฟที่เป็นสาวหล่อให้มาหา

แต่คุยกันแค่แป๊บเดียวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้พอสามีกลับมาที่โต๊ะนั่งสักพัก

เหมือนกับหึงหวงหรือเข้าใจผิด

ต่อยหน้าพนักงานเสิร์ฟเลย
แต่ไม่ใช่แค่ต่อยอย่างเดียวนะคะ
เหมือนกับว่าควักมีดออกมาจากเอว
แล้วแกว่งไปแกว่งมาขู่คนที่จะมาช่วย
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งตัวผู้ก่อเหตุกับภรรยา ก็เดินออกไปจากร้านเลยอะค่ะ
คือทางเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจนะ
ว่ามันเป็นเรื่องของความหึงห่วงหรือเปล่า
เขาสงสัยตั้งใจมาทำร้ายหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าหลังจากทำร้ายพนักงานเสิร์ฟเสร็จเนี่ย
ตัวภรรยาตัวฝ่ายหญิงเหมือนกับไปสตาร์ทรถจักรยานยนต์รอ
คล้ายกับเตรียมการมาก่อเหตุแล้วก็เตรียมจะแบบรีบหนีไปเลยหรือเปล่า
เราได้คุยกับคนที่ถูกทำร้ายด้วยค่ะ
นางสาวสุพัตราอายุสามสิบสองปี
พนักงานสาวที่ถูกทำร้ายนะคะ
เธอก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าผู้หญิงเป็นคนเรียกเธอไป
ตอนนั้นเข้าใจว่าจะสั่งอาหารเพิ่มหรือไม่ก็อาจจะเรียกให้ไปเก็บเงิน
แต่พอไปถึงผู้หญิงคนนั้นถามว่า เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
ตัวพนักงานเสิร์ฟก็เลยตอบว่าไม่รู้จัก
แล้วก็เดินกลับไปนั่งกินข้าวต่อ
สามีของผู้หญิงคนนั้นตรงปลีมาทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
ตัวนางสาวสุพัตราบาดเจ็บที่คาง
มือข้างซ้ายกระดูกร้าวต้องเข้าเฝือก

ก็ไปแจ้งความเรียบร้อยนะคะที่สพบ้านบึง

คือก่อนหน้านี้ตัวนางสาวสุพัตราเคยมีปัญหากับพนักงานในร้านด้วยกัน
สงสัยว่าผู้ชายคนนี้
ถูกจ้างให้มาทำร้ายเธอหรือเปล่า
เหตุการณ์เนี้ยเรามั่นใจไหมว่าเป็นเรื่องของหึงหวง หนู หนูว่าไม่ใช่ น่าจะมีคนจ้างวานมาอะไรมากหรือเปล่าเพราะหนูไม่เคยรู้จักเขามาก่อน คนร้ายยังจับไม่ได้ก็กลัวค่ะ ทางนี้ก็กลัวเพราะทางนี้ยังมีลูกเล็กค่ะ มีแม่มีคนแก่ค่ะ ทีมข่าวไปสอบถาม
ความคืบหน้าในการควบคุมตัวผู้เกาะเหตุนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
เราขึ้นภาพให้ดูชัดเลยเพราะตำรวจบอกว่ารู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุคือใคร
พันธุ์ตำรวจเอกสมชายที่วงศาผู้กำกับการสพบ้านบึงบอกว่า
คือตัวผู้ก่อเหตุติดต่อมาทางตำรวจแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่จะเรียกให้มาเจรจากับผู้เสียหาย
ว่าจะเจรจากลายเกลี่ยตกลงกันได้หรือไม่เบื้องต้นก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนค่ะ